ดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมเรื่องกรณีของแอมที่ถูกฆ่าหันศพฝังดินเนี่ยคือตอนนี้ทางญาติของแอมเองก็เชื่อว่าคนที่รู้เห็นเหตุการณ์ร่วมก่อเหตุเนี่ยน่าจะมีมากกว่าห้าคนโดยเฉพาะคนสนิทนั่นก็คือสาวทอมนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยญาติเขาก็ฝันด้วยฝันว่าน้องแอมเนี่ยมาบอกว่ายังไปเกิดครับ อา ไม่ได้

แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็มีร่างทรงทักด้วยค่ะ บอกว่าที่ผ่านมาทำบุญเชิญวิญญาณของแอมไปแล้ว แต่อาจจะยังทำไม่ถูกวิธีดังนั้น วิญญาณของแอมจึงยังอยู่ที่หลุมฝังศพค่ะ

ผู้ต้องหาได้ ห้า คน ซึ่งตอนนี้นะคะก็ควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางขอนแก่น
แต่โดยส่วนตัวของนางสำรานแล้วยังเชื่อนะว่าคดีนี้
น่าจะมีผู้ต้องหาอีกหลายคน โดยเฉพาะเลยก็คือคนสนิทของหลานสาว
ที่เป็นธอมแล้วก็อยู่กับหลานสาวตลอดเวลา
แต่เมื่อหลานสาวถูกหลอกไปพบกับกลุ่มผู้ต้องหาจนถูกฆ่าทิ้งเนี่ย
ทอมคนดังกล่าวก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้นะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความก็มีการตั้งทนายนพดลศรีดาทัน
ดำเนินการในด้านกฎหมายทั้งหมดเพื่อให้สารตัดสินผู้ต้องหาทั้งหมด
ซึ่งมีโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
พร้อมกับยื่นคำฟ้องศาลจังหวัดขอนแก่นในคดีละเมิด
เรียกค่าผู้เสียหายเรียกค่าเสียหายจากผู้ต้องหาทั้งห้าคน

คือตอนนี้ก็บอกว่าปกติแล้วน้องแอ๋มก็ส่งเงินให้กับที่บ้าน
คุณแม่เดือนละสองหมื่นย่าอีกหนึ่งหมื่น

คือน่าจะเป็นเงินที่คุณแม่แล้วก็คุณย่าใช้ไปได้อีกสามสิบปี